คุณผู้ชมครับวันนี้เริ่มต้นด้วยเหตุเพลิงไหม้ที่ระยองหน่อยนะฮะ

นี่เป็นโรงงานเกี่ยวกับยางพารานะครับโรงงานยางพารานะฮะ
คือสาเหตุเนี่ยคาดว่าเตาเผารมยางเนี่ยไหม้
แล้วก็มีสะเก็ดของไฟเนี่ยไปโดนแผ่นยางพารา
จนเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นนะครับเดี๋ยวไปดูนะฮะช่วงเวลาเกิดเหตุนะครับ
ทั้งขวัญทั้งไฟมาเยอะจริงนะครับ
โมงเช้าวันนี้ครับนี่รถดับเพลิงเนี่ยต้องระดมกันมาเป็นสิบคันนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่เป็นโรงงานวงศิลปรับเบอร์ประเทศไทย

อยู่ที่ตำบลสำนักทองอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
เป็นโรงงานรมยางพารานะครับ
นี่ฮะก็ระดมกันมานะครับทุกผู้ชมครับ
สุดท้ายเนี่ยใช้เวลาอยู่สองสามชั่วโมง
ทั้งน้ำทั้งโฟมเอามาดับเพลิงเนี่ย
ยังควบคุมเพลิงไม่ได้นะฮะ
แล้วอาคารที่เป็นอาคารชั้นเดียวมีทีท่าจะพังถล่มลงมาด้วย
ก็เลยทำได้แค่ควบคุมให้อยู่ในวงจำกัดนะครับ
แต่ควันเนี่ยฮะทั้งควันทั้งไฟก็พวยพุ่งออกมาเต็มไปหมดเลย
มาช่วยดับไฟด้วย

สาเหตุคาดว่าเตาเผารมยางพาราเนี่ย

แล้วสะเก็ดไฟมันก็ไปโดนพวกแผ่นยางพารา

สพสำนักทองตรวจสอบแล้วไม่พบผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ

ส่วนสาเหตุต่างต้องรอตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
ตอนนี้ควบคุมเพลิงได้ในวงจำกัด
เดี๋ยวรายละเอียดต้องรอตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
แต่เบื้องต้นความเสียหายคาดว่าไม่น่าจะต่ำกว่าห้าล้านบาท
ค่ะ ยังเคราะห์ดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ